ใกล้ครบ ห้าสิบ ปีการจากไปนะคะของพระเอกขวัญใจตลอดการค่ะ
คุณมิตรชัยบัญชานั่นเองคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะ
กับเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินซีทองค่ะ
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะก็มิตรรักแฟนคลับ
รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการนะคะ
ทั้งคุณอาคันชิตขวัญประพาคุณอาพอเจตแก่นเพชรนะคะ
คุณอายอดชายเมฆสุวรรณรวมไปถึงคู่ขวัญตลอดการนี่เลยคุณผู้ชม
คุณอาเพชราชาวราชนะคะที่ร่วมใจกันทอดกระถิ่นสามัคคี
ที่วัดสุนทรธรรมทานค่ะซึ่งเป็นวัดที่เป็นสถานที่เก็บอัฐิของมิตรชัยบัญชานั่นเองค่ะ
โดยในระหว่างที่อาอีเพชราไปไหว้อัฐิของพระเอกคู่ขวัญ
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะอาอีทเล่าให้เราฟังว่า
มีเสียงมากระซิบบอกว่าขอบคุณนะ ซึ่งคาดว่าเป็นคุณอามิตรชัยบัญชานั่นเองค่ะ
เมื่อกี้ไปไหว้เขาแวบหนึ่งเข้ามาแฝงไอ้หน่อยแป๊บนึง
ขอบใจนะขอบใจนะรักเธอนะรักเธอนะ
เข้ามาแขวงหลานแป๊บนึงไปรับกระถิ่นด้วยกันนะอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็มาแฝงหลาน ปีที่แล้วก็โอ้ยดีใจมากแฝงร้องไห้ร้องห่ม

ไม่เรานึกถึงความความรักที่เขามีกับเราที่ขณะที่เราแสดงหนังกับเขาเนี่ย
ทุกคนก็มีความรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนอะไรอย่างนี้ค่ะ Nah.
ก็ต้องบอกว่าคุณอาเพชรานี่ยังแข็งแรงอยู่นะ

สวยมากคุณผู้ชมนะคะแล้วก็วันที่แปดค่ะก็ครบรอบห้าสิบปีแล้วนะคะ